ระทึกจริงคือเป็นร้านแบตเตอรี่
แต่ข้างบนก็เป็นโซนที่คนอยู่บ้าน ทีนี้เนี่ย ค่ะ
เจ้าของร้านก็พอปิดร้านปุ๊บออกไปกินข้าวข้างนอก
ก็ปล่อยให้คุณแม่อยู่ข้างบนกับแม่บ้านไป
ไฟไหม้ขึ้นมา ต้องพาตัวท่านลงมา ฮะ
ลำบากเลยคุณผู้ชมภารกิจนี้ครับ
ต้องช่วยผู้สูงอายุที่อยู่ชั้นบน

ช่วยกันอยู่นานเพราะว่ามีทั้งหญิงชรา
และแม่บ้านอีกสองคนครับ ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยนี่
อุ้มกันมาโรยตัวลงมาอย่างทุลักทุเลเลย
ลงมาจากระเบียงชั้นสองเบื้องต้นเนี่ยทั้งหมดมีอาการสำลักควันเล็กน้อยครับ
นี่ฮะคุณยายสมทรงอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วก็มีนางสาวฝนอายุสี่สิบสองปีคนนี้เป็นแม่บ้าน
ต้นเพลิงก็มาจากร้านขายแบตเตอรี่นี่แหละกลางซอยบงกฎย่านพัทยากลางที่ชลบุรี
เจ้าของร้านแบตเนี่ยชื่อพี่ชายยศนะพี่ชายยศเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผมเอาไปกินข้าวนอกบ้าน
ก็ปล่อยให้แม่สมทรงเนี่ยอยู่กับบ้านอยู่กับแม่บ้านอยู่กันแค่สองคนนั่นแหละบนชั้นสองของร้าน
หลังจากนั้นมีคนโทรมาบอกพี่ชายศพี่ชายศไฟไหม้ร้านไฟไหม้ร้าน
เขาก็เลยรีบกลับมาที่ร้านครับพบว่าโอ้โหไฟไหม้แรงเลย
ไฟเนี่ยมันไหม้บริเวณห้องเก็บมอเตอร์ไดนาโมแล้วก็แบตเตอรี่เก่าๆคุณผู้ชม
แล้วก็มีไฟลามไปติดห้องครัวด้วยทำให้ชั้นล่างเสียหายทั้งหมดเลยครับ
เพราะยังดีที่ทีมกู้ภัยไปช่วยชีวิตแม่สมทรงไว้ได้รวมไปถึงแม่บ้านด้วย
เรื่องต้นตำรวจยังไม่สามารถสรุปสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ได้ครับ
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
มูลค่าความเสียหายไม่ใช่น้อยคุณผู้ชมน่าจะไม่ต่ำกว่าล้านบาทครับ
นี่ชั้นล่างที่เก็บพวกมอเตอร์ไดนาโมนะ